ชอบจิตวิทยานะ รู้สึกว่ามันเป็นการวิเคราะห์ความเป็นมนุษย์ออกมาเป็นวิทยาศาสตร์ อืม
ก็คือเวลาเกิดอารมณ์หรือว่าเกิดอะไรที่มันแบบไม่ใช่กราฟนิ่งของเราอะ

คนที่มาเล่าอะไรให้เราฟังบางทีเขาก็รู้แหละว่าเราก็อายุเท่าๆกัน
เขาแค่ต้องการคนรับฟังหรือเปล่า
จะเล่าให้ฟังนิดนึงว่าแบบตอนแรก
แรกอิมก็มองว่าแบบศาสนาพุทธมันก็ไม่ค่อย

ไปกลบแก่นของมันเอาไว้ใช่ไหม
แต่ว่าเรื่องดีเกี่ยวกับศาสนาพุทธ

ถ้าเราแกะเปลือกนอกออกพวกพิธีกรรมหรือว่าบทสวดที่เราฟังเราไม่เข้าใจ
รายการที่จะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับแขกรับเชิญของเรา
ผ่านเสียงแล้วก็เรื่องราวในชีวิตของเขานะคะ
แขกรับเชิญของเราในวันนี้ดีใจมากเลยเพราะว่า
เธอเป็นผู้หญิงเสียงเพราะมาก ๆ เป็นหนึ่งในนักร้องดวงใจของมิ้นท์เลยนะคะ
มีชื่อเสียงโด่งดัง รู้จักครั้งแรกจากรายการประกวดร้องเพลงชื่อดังรายการหนึ่ง
แล้วตอนนี้เธอก็ยังร้องเพลงให้พวกเราฟังมาเรื่อยๆ เป็นศิลปินเต็มตัวแล้ว
ตอนนี้เธออยู่ค่าย Small Room ค่ะ ขอต้อนรับน้อง Image สุธิตา ชนะชัยสุวรรณค่ะ

น้องอิมเมจวันนี้เพิ่งเจอตัวเป็นครั้งแรกดีใจมากๆ ตอนนั้นพี่ตามเชียร์ด้วยนะคะ

เห็นไหมอะก่อนที่เราจะไปพูดคุยกับน้อง Image นะคะ
ธรรมเนียมของรายการเราจะทำซาวด์แทร็ก เล็กๆ เหมือนเพลงประกอบเอ อ
จะเรียกอะไรอะชีวิตของแขกรับเชิญ ให้แขกรับเชิญฟังแล้วก็ให้ทุกคนฟัง
แล้วลองดูสิว่ามันตรงกับแง่มุมไหนของชีวิตน้อง Image ไปฟังกันเลยค่ะ
มีความสวิง สวิงแจ๊ส
เป็นอย่างนั้นหรือเปล่าดูหน่วยหน่วยนาด นาดสวิง สวิง ใช่ใช่ ชอบ

ชอบฟังเพลงแจ๊ส จับเพลงแล้วรู้สึกว่า เป็นคนมีทั้งอารมณ์นิ่งๆ และเต้นๆ อย่างนี้ป่ะ พี่เดาเอา
ไม่ค่ะคือจากเพลงแล้วจริงที่ตรงคำอธิบายที่ตรงที่สุดคือเป็นคน
สมองแก่อะคือชอบอะไรเก่าๆ
ชอบแบบว่า oldies classics อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทั้ง เพลง แล้วก็เสื้อผ้าแล้วก็ แนวเพลง
หนังด้วยไหมคะ หนังด้วยทรงผมอะไรทั้งหมดเลย
แล้วก็คืออิมสนิทกับคุณยาย
แล้วคุณยายก็เป็นคนยุคนั้นไงก็
อยู่กับยายยายก็จะเปิดเพลงแบบว่า
ถ้าเป็นศิลปินไทยก็จะมีตั้งแต่พี่เต๋อเรวัต
อุ้ยก็ไม่ คุณยายทำไมฟังเพลงยุคเดียวกับพี่เลย แล้วก็พี่เบิร์ด อะไร แล้วก็ไม่ไม่
ก่าไปกว่านั้นคือเป็นสุนทราภรณ์ มันก็จะใกล้ๆอันนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าแบบเอา ค่ะ

ก็เอลวิส อะไรอย่างงี้ เอลวิสแสดงว่าคุณ
คุณยายประมาณ หกสิบไหมคะ Beatles หรือเปล่า สมัย ก่อนหกสิบ อีก น่าจะ ก่อนนั้นแต่ว่าอาจจะเป็นแบบว่ายุคที่แบบพวกวิทยุอะไรมันบูมอะไรอย่างงี้ไหม
อ๋อว่าไปยุค๖๐๗๐๘๐เรื่อยมา
แล้วก็เราก็เลยฟังแบบตั้งแต่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าแล้วก็วนอยู่แค่นี้

แต่ก็สมองก็จะไปติดอยู่ในยุคใช่ไหม

แล้วคือช่วงที่ขับรถก็จะเป็นช่วงที่แบบฟังเพลงมากที่สุด
เพราะว่าไม่มีอะไรทำเราก็ต้องแบบขับรถ
เพราะว่ามันฟังแล้วมันใจเย็นมันฟังแล้วมันมีความสุข
นะ ได้บอกฟังแล้วใจเย็น
แล้วเราเป็นคนใจเย็นไหมหรือเราเป็นคนใจร้อน
ในชีวิตจริงก็มีบ้างค่ะทั้งใจเย็นใจร้อนแล้วแต่จังหวะ
แต่ว่าภูมิใจมากที่เวลาขับรถแล้วใจเย็นมาก

คือหมายความว่าเราเป็นคนขับรถช้าเพราะใจเย็นหรือเราเป็นคนขับรถช้าเพราะระวังหรือยังไง
ก็ระวังด้วยค่ะก็คือขับรถติดติดขับรถช้ามาตั้งแต่ต้น
แล้วก็ไม่ค่อยโกรธเวลาเกิดเหตุการณ์คับขันในท้องถนน

ไม่เลย บีบแตรใส่ขับช้าเหลือเกิน
เราหลบได้เราก็หลบให้อะไรอย่างเงี้ยคือ ถือถือคติว่าแบบเออไม่ชนก็พอแล้วอะไรอย่างเงี้ยใจเย็นนะเนี่ย
เอาชีวิตปลอดภัยก็พอแล้ว ใช่
แสดงว่าก็เป็นคนที่ไม่ค่อยปี๊ดปาร์ตมาก
ใช่ไหมคะ อารมณ์อารมณ์เรียบสงบราบเรียบ อืม อืม

พี่อยากรู้ว่าถามอายุได้ไหมอายุเท่าไหร่ละ
ได้อ่าปีนี้ ยี่สิบสี่ค่ะ ยี่สิบสี่

ตอนนั้นน่ะเข้าไปเป็นที่รู้จัก
แล้วโด่งดังได้ทำงานออกมาทำงานอะไรต่าง
ก่อนเพื่อนๆในวัยเดียวกัน
เรารู้สึกว่าเรามีอะไรที่แตกต่าง
หรือเหมือนแตกต่างกับเพื่อน

ก็ไม่ต้องเกรงใจพ่อแม่เวลาอยากได้อะไรอะไรอย่างเงี้ย

ก็คือมันก็จะเป็นแบบอิสระทางการเงินนิดนึงอะเนาะ
แบบว่าจำได้เลยว่าเงินก้อนแรกที่ไปร้องเพลงแล้วได้มา
ก็แบบซื้อโทรศัพท์ใหม่เลย
อันนั้นก็คือเป็นเรื่องที่ว่าแตกต่างในด้านฐานะทางการเงินจากเพื่อนๆ
เราหาเงินได้เองอยากซื้ออะไรก็ซื้อได้เอง
ประมาณนั้นคือตอนสิบหกมันส่วนมากแล้วทุกคนก็ขอเงินพ่อแม่เวลาจะซื้ออะไรใช่ไหม

ก็คือกดได้เลยอะไรอย่างนี้
แล้วเรื่องนิสัยใจคอล่ะคะเรื่องการทำงานเรื่องวุฒิภาวะ
รู้สึกว่าเราแตกต่างอะไรจากเพื่อนในวัยเดียวกันบ้างไหม
ก็ต้องรู้เรื่องภาษีก่อนเพื่อนอะไรอย่างนี้
ไปรู้เรื่องอะไรที่มันซีเรียสก่อนเขา
แบบว่าเออเดี๋ยวเราจะต้องเก็บใบนี้มาหักลดหย่อน
เราจะต้องแบบเออมีกองทุนไหม

แล้วก็ใช้หักลดหย่อนภาษีหรือว่าอะไรอย่างนี้
คือมันเป็นอะไรที่แบบน่าเบื่อมากนะแบบ
แต่ว่ามันคือความแบบผู้ใหญ่ที่คุยกับเพื่อนไม่รู้เรื่องในเรื่องนี้
เป็นเรื่องการบริหารจัดการไหมคะ?
มองว่ามันเป็นเรื่องแบบว่าการมีระบบระเบียบในชีวิตมากขึ้น

ได้ยินมาว่าเราเป็นคนเย็นชา

ก็ไม่ไม่ไม่ใช่คำว่าเย็นชาดีกว่าเป็น
ก็ได้อะมันก็แล้วแต่คนมอง
แต่ว่าไม่ค่อยมีคนใช้คำนี้นะ
ส่วนมากจะแบบใช้คำว่าแบบ
เป็นคนนิ่งเฉยแค่คำว่านิ่ง

ก็คือนิ่งแบบว่านั่งนิ่งด้วย

แล้วก็ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่
แบบว่าไม่ไม่ได้แบบเป็นคนแบบสีสันสนุกส

อยากเหมือนกันแต่ว่าคิดไม่ทัน
แต่ที่ที่นั่งมาเนี่ยปล่อยไปหลายมุกแล้วนะ

ที่คนบอกว่าเราเป็นคนนิ่ง แล้วเราก็บอกว่าเราเป็นคนนิ่ง

คืออิมว่าทุกคนรู้สึกแต่ว่ามันรู้สึกแบบไหนอะ
คือความรู้สึกอย่างยกตัวอย่างเช่น
เวลาคนเศร้าบางคนก็ร้องไห้บางคนก็แสดงออกด้วยการโกรธ
บางคนก็เพี้ยนไปเลยแบบหัวเราะยิ้มไปเลยเหมือนโจ๊กเกอร์
หนีหนีโลกความจริงไปเลยอะไรอย่างนั้นอืมมัน
มันมีมันฟรีสไตล์มากเรื่อง
คือความรู้สึกเราอาจจะรู้สึกอารมณ์นั้นๆน่ะแต่ว่าการแสดงออกมันค่อนข้างฟรีสไตล์มากเลย อ่า
แต่ส่วนของเราคือรู้สึกนะ ไม่ใช่ไม่รู้สึก
คิด ว่านะคืออิมก็ไม่ไม่รู้ว่าพี่ รู้สึกอารมณ์ยังไงใช่ไหม ไม่รู้รู้สึก
รู้สึกมันต้องไม่คิดสิรู้สึกมันต้องรู้สึกเปล่า
ใช่ป่ะเนี่ยแหละพี่เลยอยากรู้ว่าจริง ๆ แล้วภายใต้ใบหน้าอันนิ่งเฉยของ Image เนี่ย

คือไม่ค่อยไม่ค่อยแบบไม่ค่อยโฟกัสกับความอารมณ์อะไรอย่างเงี้ย
แบบว่ารู้สึกว่า เนี่ยรู้สึกแล้ว
ก็ยิมรู้สึกว่าคืออ่าเอางี้ก่อนยิมชอบจิตวิทยานะ
ฟังดูรู้แล้วใช่ไหมว่าเป็นคนยังไง อ่า
ค่ะ ก็คือเวลาเกิดอารมณ์หรือว่าเกิดอะไรที่มันแบบไม่ใช่กราฟนิ่งของเราอะมีขึ้นลงอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะ
เริ่มคิดแล้วว่านี่คือ การทำงานของสารเคมีในสมองที่ มาอยู่กับผสมกับฮอร์โมนอะไรต่างๆ ใช่ไหม อะไร ประมาณ นั้น ใช่ ใช่ ก็คือใช้ตรรกะมากกว่า
เวลามีอะไรที่กระทบอารมณ์ปุ๊บเราจะเริ่มไปคิดถึงเรื่องว่าเหตุผลที่เรามีอารมณ์นี้ เพราะอะไร อะไรประมาณนั้น

เทียบจากอายุแล้วเนี่ย กว่าที่เขาจะมาคิดกันเรื่องพวกนี้นี่บางทีเกษียณแล้วเพิ่งมาคิดนะคะ ใช่ไหม จริง เหรอ?
จริงหลายคนเพื่อนพี่บางคนยังไม่คิดเรื่องพวกนี้เลยวิเคราะห์อะไรพวกนี้เลย
แสดงว่าเป็นคนรู้ตัวเองมากๆ รู้จักตัวเองมากๆไหมคิดว่า
ก็ยังยังรู้ไม่พอแน่นอนแบบว่าคือรู้สึกว่าทุกคนมันเปลี่ยนไปตลอดเวลาแล้ว
หน้าที่ของเราก็คือทำความรู้จักกับตัวเองในทุกๆวัน เพื่อที่เราจะใช้ชีวิตได้ดีขึ้น
เราต้องเข้าใจตัวเอง เราต้องเข้าใจว่าเราทำสิ่งนี้เพราะอะไร
แล้วเรารู้สึกแบบนี้เพราะอะไรเพื่อที่จะไม่ทำอะไรพลาดไป
เพื่อที่จะควบคุมในสิ่งที่มันแบบไม่คาดคิดอะไรอย่างนี้
สมมติสมมติยกตัวอย่างง่ายๆก็คือขับรถอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเรามีสติอะคำว่าสติขึ้นมาแล้ว
คือถ้าเรามีสติอะเราจะอาจจะแก้ไขสถานการณ์ได้ เราอาจจะเบรกทันเราอาจจะแบบเห็นมาแต่ไกลแล้วว่าเขาจะปาดหรืออะไรอย่าง
มันเป็นอะไรที่แบบว่าทำให้เราใช้ชีวิตได้ดีขึ้น
พยายามที่จะเป็นแบบนั้นดีกว่า อืม
พี่ถามต่อว่า เวลาที่เราคิด วิเคราะห์ไตร่ตรองหาเหตุผล ให้ตัวเอง อืม
แทบจะทุกๆวันของชีวิตเนี่ย เราชอบหรือไม่ชอบที่เราคิดเยอะขนาดเนี้ย
ปกติก็ชอบนะคะแบบว่า คือมันก็เพลินดีนะ
บางทีแบบคิดคิดนู่นนี่คิดไปแบบว่า
ถ้ามันไม่คิดเยอะกับคิดมากไม่เหมือนกันไง
คือถ้าเราไม่ข้ามจากคิดเยอะไปเป็นคิดมากอะมันก็จะโอเค
เราก็จะอยู่ในความคิดที่เรารู้สึกว่าเราคอนโทรได้
ไม่ได้ไปมีผลต่อสภาพจิตใจอะไรของเรา

แสดงว่าเป็นคนที่ดูทรงแล้ว ฝึกสติไหมคะ?
เอาตรงประเด็นเลยนะสนใจธรรมะค่ะ
สนใจธรรมะอะพูดกันรู้เรื่องค่ะ

เราจะคุยเรื่องธรรมะดีเลยค่ะน้องอิมเมจ
สนใจในแง่มุมไหนยังไงคะ
คืออิมสนใจใน พวกหลักปฏิบัติ
ว่าแบบการเจริญสตินั่งสมาธิ
หรือว่าอะไรที่แบบว่าอย่างบางทีมันจะมีคำสอน
บางอันที่แบบว่ารู้สึกว่าเออมันทำให้เราใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น
สบายขึ้นสงบขึ้นอย่างเงี้ย
การคิดแบบถ้าวันนี้เราพูดสิ่งนี้ออกไปกับคนนี้

หรือว่าการที่เราฝึกให้สมองเรามีสติขึ้นมา
คือสมองมันเป็นกล้ามเนื้อเหมือนกันอะเนาะ

แต่ว่ามันก็ฝึกฝึกได้ฝึกได้ไม่อะไรยาก
สมองเราสามารถฝึกได้หมดถ้าเราตั้งใจอะไรอย่างเงี้ย
แล้วการแบบสมมุติว่ายกตัวอย่างเรานั่งสมาธิ

หลับตาด้วยไม่มีอะไรนอกจากคิด ใช่ไหม อ่าคิด
เราก็รู้เท่าทันว่าเราคิดอยู่
รู้ตามไปดูแต่ว่าไม่ได้ฟุ้งไปกับมันหลงไปกับมัน

จับว่าโอเคเรามีสติเรามีสติเรามีสติ
ทีนี้พอเราออกมาใช้ชีวิตสมองมันก็จะจำว่าการมีสติเป็นยังไง
แล้วมันก็จะมีสติง่ายขึ้นเรื่อย
ยิ่งเราฝึกมากขึ้นสติมันก็จะขึ้นมาง่ายขึ้น
พอเกิดเหตุที่มันต้องใช้สติคับขัน

แล้วก็ทำให้เราไม่ซวยไปมากกว่าที่เราควรจะซวย
นั่นก็คือหลักศาสนาเลยเนาะที่ว่าทุกอย่างเกิดมาจากเหตุ

ดังนั้นถ้าเราทำสิ่งนี้มาเขาทำอันนั้นตอบมา
ก็เป็นผลที่เราจากเหตุที่เราทำอันนี้ไปใช่ไหมคะ

แต่ว่าฝึกอยู่ในทุกๆขณะจิตป่ะ สมมตินั่งนั่งคุยกับพี่อยู่เงี้ย ตั้งสติไหมเนี่ย
ตั้งสติก็คือมันมีแบบวิธีง่าย ๆ ที่บางคนใช้กันเรียกว่าดูลม
ก็คือเราทำได้ตลอดเวลาเพราะเราหายใจอยู่ตลอดเวลา
ก็คือ แค่เรารู้ตัวค่ะ ว่าเรากำลังหายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าหายใจออกเงี้ย ค่ะ อืม
ก็คือบางคนก็ดูลมที่จมูก บางคนก็ดูลมที่ท้อง

ขณะนี้เรากำลังคิดฟุ้ง อะ เราแค่เรารู้ว่าเรากำลังคิด

จริง ๆ แล้วก็ใช่แต่ว่าบางทีเวลาคิดมันรู้ยาก
เพราะ ว่าเราจะหลงไปกับมันใช่ไหมเราก็จะใช้วิธีการดูลมไปด้วยอืม
คือเบสก็คือเราเอาฐานมาตั้งไว้ที่ลมหายใจของเรา
ที่มันมันค่อนข้างแน่นอนที่สุดแล้วเราหายใจอยู่ตลอด
มันก็จะง่ายต่อการที่จะแบบอ๋อโอเค นี่กำลังคิดฟุ้งอ๋อ
นี่กำลังปรุงแต่งอ๋อนี่กำลังแบบเกินกว่าเหตุแล้วนะ
หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยอืม อืมปรุงแต่ง
น้องอิเมจอธิบายคำว่าปรุงแต่งให้พี่ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ก็ สมมุติว่า มีความคิดอันแรกเข้ามาในหัวปุ๊บ
อะโอเค ได้แล้วได้ตัวอย่างแล้ว ก็คือว่าเราเดินห้าง
แล้ววันนั้นเราสิวขึ้น แล้ว มีคนมองหน้าเรา นานกว่าปกตินิดนึงอืม
เราก็อุ้ยตายแล้วเขาเห็นสิวเราน่าเกลียดแน่เลยเราต้องรีบกลับบ้านแล้ว
อันนี้คือปรุงแต่งเพราะจริงๆแล้วเขาอาจจะแค่มองผ่านไปแล้วแบบอา
อะไรก็ตามอะเขาไม่ได้สนใจเขาอาจจะไม่เห็น ด้วยซ้ำ อืม อื
แต่เราปรุงแต่งว่าเขามองเพราะอะไร เราไม่มีวันรู้อืม
แล้วพอพอเราไปปรุงแต่งว่าเขามองปุ๊บสิวเราเปล่าวะ
สักพักไปคิดแล้วเอ๊ะหรือว่าเราไม่สวยเอ๊ะหรือแต่งหน้า
ความคิดชุดที่สองชุดที่สามชุดที่สี่ตามมา

งั้นแสดงว่า image ก็คือฝึกว่าพอมีความคิดชุดแรกเกิดขึ้นปุ๊บ
แล้วเรารู้ปุ๊บว่าเราปรุงแต่งเราก็ดับมันไปได้ตั้งแต่ชุดแรกแล้ว

ค่ะ อื้อหือ
อายุยี่สิบสี่นะคะ หยุดปรุง แต่งแล้วแก่มาก
เรื่องพวกนี้มาช่วยอะไรในการทำงานบ้างไหมคะ เอ่อ

ร่วมกับคนอื่นหรือการติดต่อสื่อสารกับคนอื่นอย่างนี้
มันก็ช่วยช่วยทั้งชีวิตนั่นแหละ

ทุกอย่างมันเบาลงเมื่อเราหายใจ

ก็ใช้ตลอดค่ะ คือหายใจแบบว่า
เข้าออกเข้าออกแต่กว่าที่เราจะรู้ตัวว่าเราต้องหายใจอะ

ก็คือกว่าที่เราจะมีสติว่าอ๋อเออหายใจดูอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ฝึกต้องฝึกบ่อยบ่อยให้มันเป็นอัตโนมัติ
สมมุติว่าพี่ย้อนอดีตไปเป็นเด็ก
มหาวิทยาลัยที่ต้อง present งาน
เพราะตื่นเต้นมากเลยถึงคิวฉันละ
คือถ้าเรามีสติไม่ทันว่า
จับความตื่นเต้นให้ทันก่อนว่างั้นใช่ไหม

พอเรารู้ว่าตื่นเต้นเราถึงค่อยรู้ว่าเราต้องหายใจ

คืออย่างแบบบางทีมันไม่หายตื่นเต้นหรอก
ใจมันยังเต้นอยู่ร่างกายบางทีเราควบคุมมันไม่ได้เนาะ
แต่ว่าสมองเรามีสติขึ้นมาแล้วเราก็รู้ว่า
เรายังไม่ได้เล่นเลยทำไมเราปรุงแต่งไปแล้วว่าเราจะร้องผิด

ก็คือถ้าเราดึงอะไรกลับมาได้

ไม่คิดอะไรไปข้างหลัง ใช่ไหม อ่าไม่ไม่คิด

ดูแบบนี้แล้วเนี่ยเพื่อนๆมาปรึกษาปัญหาชีวิตบ่อยไหม
ก็ไม่ได้ถึงกับว่าเป็นที่ปรึกษาแบบอะไรขนาดนั้น
ก็จะมีแค่แบบคนที่สนิทแล้วแบบว่า
ก็ตามปกติเพื่อนนะคะปรึกษากันบ้าง

แล้วเราคิดว่าเราเป็นคนที่ให้คำปรึกษาคนได้ดีไหม

คือว่าคนที่มาเล่าอะไรให้เราฟัง
บางทีเขาก็รู้แหละว่าเราก็อายุเท่ากัน
เราก็ไม่ได้เป็นนักจิตวิทยาเป็นจิตแพทย์
หรือว่าไม่ได้มีวิสดอมอะไรมากมายกว่าเขา
เขาแค่ต้องการคนรับฟังหรือเปล่า

คือบางทีเขาไม่ได้ต้องการคำปรึกษานึกออกไหม

เขาอยากให้คนที่ดูเหมือนจะเข้าใจอะ

อย่างเงี้ย เออ อ่า ก็คือนั่งฟังเข้าไปเรื่อย

แต่ว่าก็หลักๆก็คือฟัง
แล้วก็ดูจังหวะมั้งคะ

อันนี้คือเบสกับตัวเองอะนะว่าถ้าเราอยากจะปรึกษาใครเราจะต้องการอะไร
เราอาจจะต้องการให้เขาฟังก่อน มากกว่า อืม
ถ้าพี่เป็นคนที่มีปัญหา สมมติมีปัญหาความรัก
ทะเลาะกับแฟนทุกวันเลย ทำยังไงดี
ก็จะถามว่าปกติทะเลาะกันเรื่องอะไร
แต่ว่าเรายังรู้เรื่องไม่หมดเรายังไม่พูด

เราก็จะถามต่อว่าคือให้เขาได้พูด
ถามว่าแบบเออ ทะเลาะ กันเรื่อง อะไรทะเลาะ กันเรื่องอะไร
ก่อนที่เราจะเถียงกันมันเกิดอะไรขึ้นก่อน
มีอะไรที่แบบพูดติดปากแล้วมันแบบอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
หรือว่ามันทุกเรื่องเลยอะไรอย่างนี้

พอเขา ตอบมามันก็จะมีคำถามชุดใหม่ขึ้นมา อืมอืม

คือคือเป็นแบบคิดทุกอย่างเป็นวิทยาศาสตร์ใช่ไหม?
เอาค่อยหา๑๒๓๔แล้วมาประกอบร่างว่าปัญหานี้ต้องแก้อะไรยังไง
ใช่คือเราต้องรู้ภาพรวมให้ได้มากที่สุดก่อนไงไม่งั้น อ่า

มันจะมีสองตัวหลักก็คือมหภาคกับจุลภาคมันจะไม่ค่อยเก่งมหภาค
จะชอบจุลภาคมากกว่าแบบเจาะเป็นแบบ ครัวเรือนนี้ตัดสินใจยังไงอะไรอย่างเงี้ย
มองว่าทุกคนมันเป็นปัจเจก
แล้วเราเข้าใจง่ายกว่าในการแบบดูเป็นคนๆไปอะ

แต่ว่าสิ่งที่เศรษฐศาสตร์ให้ก็คือ
การที่เรา
คือมันก็เป็นเรื่องของเหตุผลนะเนาะ

บางทีมันก็ใช้สถิติเข้ามาเกี่ยวข้อง

ก็ชีวิตก็วนเวียนอยู่กับตรรกะ
ตั้งแต่วิธีการคิดไปจนถึงวิชาเรียน
พอเรามาเป็นนักร้อง

ทุกวันนี้ยังทำเพลงออกมาอีก ค่ะ

หรือตรรกะอะไรมากๆเนี่ย
มันส่งผลต่อเรื่องการสื่อสารอารมณ์เพลงไหม

มันจะต้องมีมีการสื่อสารความรู้สึกในเพลงต่าง

ทั้งที่เราไม่เคยเจอเรื่องราวแบบนั้น

เจ้าของหมาตายไปแล้วหมารอ

เราไม่รู้ว่าถ้าเจ้าของเราไม่ใช่หมาด้วย

สองก็คือเรายังไม่เคยพบเจอเหตุการณ์แบบที่แบบ

พ่อแม่หายไปไหนไม่รู้เรื่องอะไรเลยอย่างนี้
แต่เราก็อินไปกับหมาตัวนั้นได้ อะ อ่า

มันไม่จำเป็นต้องเป็นประสบการณ์ของเราก็ได้ นะคะ อืม
เราสามารถหยิบยืมจากสื่อต่าง
ที่เราเห็นมาดูหนังหนังสือฟังเพลงอื่นหรืออะไรเงี้ย
มาประกอบความเข้าใจในก้อนความรู้สึกนั้นๆได้
แล้วเราก็จะรู้ว่าอ๋อมันประมาณนี้
พอ เรามีความเข้าใจในความรู้สึกตรงนี้อืม
มันก็จะง่ายที่เราจะสื่อสาร
รู้สึกว่าเราควบคุมได้มากกว่าไหมเวลาทำแบบนี้

ในเวลาไม่ว่าจะเป็นในเวลาร้องเพลงหรือในชีวิตจริงอย่างนี้ค่ะ
พอพอ Image เป็นคนที่เราไม่ได้มองว่าเราร้องเพลง
เพราะว่ามันออกมาจากความรู้สึกข้างในที่ทะลักทะล้นออกมาใช่ไหม
เราประกอบร่างความเข้าใจของเราออกมาจากประสบการณ์ของคนอื่น
หรือเรื่องราวข้างนอก แล้วสื่อสารออกมา ใช่ ค่ะ
เรารู้สึกว่าการเป็นแบบเนี้ยเราควบคุมความรู้สึกตัวเองได้ดี ไหมคะ?
ยังไม่ดีเท่าที่คิดว่าควรจะดีได้นะ
มันก็มนุษย์บางทีมันก็มีหลุดบ้างอะค่ะแบบว่า
บางทีเราก็จะตามไม่ทันอย่างแบบเวลาที่เรามีความกังวลสูง

ได้หมดอะ ได้หมดแบบว่าบางทีแบบคุยกับเพื่อนแล้วก็ พิมพ์ไปแล้วเออทุกคนอ่านแล้วไม่มีใครตอบเลยอะไรเงี้ย
เราพูดอะไรผิดเปล่าวะ อะไรอย่างเงี้ยแบบเออ
ทำไมต้องมาไม่ตอบที่เราแต่ก่อนเมื่อกี้ก็ตอบกันมาอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบ
แล้วพอเป็นอย่างนั้นปุ๊บทำไงอะ

หายใจก่อนเอาแสดงว่าเจอปัญหาอะไรปุ๊บที่เริ่มจะเครียดแล้วจะหายใจก่อน

อันนี้ความคิดพี่นะ พี่แบบ ก็เราก็น่าจะ double อายุกันมานิดนึงนะคะ
ก็เท่าที่ผ่านมาที่เห็นเนี่ย เวลาที่แบบนิ่งขนาดเนี้ย ดูเหมือนเป็นคนไม่ค่อยมีความรู้สึกอะ
จริงๆคือข้างในคือจะแบบค่อนข้างจะเปราะบางมากๆอย่างเงี้ยเราเป็นคนแบบนั้นหรือเปล่า

ไม่คือมัน มันคือพอมันมีสติแล้วมันทุกอย่างมันเบาอะเนาะมันเบา ลงอะมันเห็นมันเห็นทุกอย่างตามความเป็นจริงมันไม่ค่อยจะปรุงแต่งมากเท่า ไหร่อืมอืม
ก็เลย สมมติกังวลก็เห็นว่าอ๋อมันเกิดจากการที่เราปรุงแต่งเราคิดไปเองปุ๊บทีนี้ปัญหาทุกอย่างมันก็เลยเล็กลงแล้วมันก็
แบบว่าเพื่อน เฮ้ยเพื่อนอ่านไลน์เราหมดแล้วไม่ตอบเลยเนี่ย เราจะถ้าเรามีสติเราจะคิดว่าที่ที่ไม่ปรุงแต่ง
ก็เดี๋ยวเขาก็ตอบอะไม่ว่าเขาจะอะไรอยู่ก็ตามอะเขาไม่ได้มีเจตนาที่จะแบบดองเราอยู่แล้ว เราเป็นเพื่อนกันมาเป็นสิบปี แล้วทำไมถึงจะต้องกังวล อ่า
แต่พอไม่มีสติปุ๊บเราจะเริ่มนอยแล้วใช่ไหม ว่าทำไมไม่มาตอบ อ่านอยแล้วว่าเออเกิดอะไรขึ้นเพื่อนจะไล่เราออกจากกลุ่มหรือเปล่า
อะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ได้มีไม่ได้มีเชื้อมาเลยเรื่อง
มีใครคิดอะไรทั้งสิ้น เราคิดไปเองทั้งหมด อ่างั้น ใช่

เราก็แค่คิดว่าจริง ๆ แล้วมันอาจจะหนึ่งสองสามสี่ห้าเอาเหตุผลเข้ามาว่ากัน
แต่จริงแล้วถ้าเกิดว่าจะเอาแบบลึกเข้าไปอีกก็คือไม่ต้องมีเหตุผลก็ได้
คืออะไรมันเกิดขึ้นมันก็เป็นเรื่องของมันอะมันเราบางทีเราเราไม่ต้องรู้ทุกเรื่องก็ได้อะ
ภาษาแบบพระเขาก็ชอบพูดว่ามันเป็นเช่นนั้นของมันเองอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
โห นี่คือได้มาจากคุณยายใช่ไหมคะ?
ได้มาจากคุณยาย ด้วย คุณยาย ก็ แบบว่านั่งสมาธิด้วยค่ะ ที่บอกสนิทกับคุณยาย ตอนแรก
แล้วก็เมื่อสัก อายุประมาณสักสิบแปดสิบเก้าใน มีโอกาสได้ ไปเจอพระอาจารย์ท่านหนึ่ง
ชื่อพระอาจารย์นวลจันทร์กิติปัญโยก็คือเริ่มมาจากว่าแบบไปทำงานกับอาเอกธเนศ
แล้วอาเอกธเนธเป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์แล้วก็เลยได้ไอก็ชวนไปเจอไปอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ไปช่วยงาน แบบบางทีก็ไปฟังเทศไปอะไรอย่างนี้แล้วมันก็ซึมซับมา
คือจะเล่าให้ฟังนิดนึงว่าแบบตอนแรกๆอิมก็ มองว่าแบบเออศาสนาพุทธมันก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยน่าเลื่อมใสเท่าไหร่ อืม
มันอาจจะมีพิธีกรรมอะไรบางอย่างที่ไปกลบ แก่นของมัน่เอาไว้ ใช่ไหม ใช ใช่
จากภาพที่เราเห็นจากข่าวที่เรารับทราบมาตลอดเนี่ย
แต่ว่าก็ค้นพบว่าเรื่องดีมักไม่ค่อยเป็นข่าวเนอะ
เราจะเห็นข่าวที่แย่ๆ เสมอ เพราะว่ามันเป็นที่สนใจ อืม
แต่ว่าจริงแล้วเรื่องดีเกี่ยวกับศาสนาพุทธก็มีคำสอนธรรมะก็เป็นสิ่งที่ดี
ถ้าเราแกะเปลือกนอกออกพวกพิธีกรรม หรือว่าบทสวดที่เราฟังเราไม่เข้าใจ
แล้วเราไปดูแก่นคำสอนจริง ๆ มัน simple มากมันคือธรรมชาติ
มันคือวิธีการที่เราจะอยู่กับธรรมชาติให้ได้ แล้วไม่เพี้ยนไปก่อน อืม
ก็คือเหมือนที่บอกว่า อยู่กับธรรมชาติคืออะไรที่มันจะเป็นอะไรก็ปล่อยมันเป็นไป
มันก็เป็นไปตามวัฏจักรและธรรมชาติของมัน ใช่ไหมคะ ใช่

ขอบคุณมากเลยนะ Image ที่วันนี้มาเทศนาให้พวกเรา

ผลงานตอนนี้อ้าวยังยังไม่ผลงานขอคำถามสุดท้ายก่อนเกือบลืม
มีเสียงอะไรที่อิเมจชอบฟัง เวลาที่ไม่สบายใจ
หรือเวลาที่สบายใจแล้วชอบฟัง มีเสียงอะไรบ้างไหมคะ?
จะชอบเปิดไอเสียงใน YouTube อะค่ะ อ่าเสียงเตาผิงไฟก็

แปลกมากเลยอะเพราะว่าส่วนมากเขาจะชอบฟังเสียงฝนแปดชั่วโมง
แต่เธอฟังไฟในเตาผิงแปดชั่วโมง
บางทีมันก็ว่างไปมันแบบมันเพลินดี

เป็นคำตอบที่แปลกที่สุดตั้งแต่นั่งคุยมาเลยนะคะ
นี่วันนี้เขานั่งหัวเราะกันตั้งหลายมุกแล้วเนี่ย
ดีใจได้ไหมเนี่ยนี่ดีใจแล้วเหรอ
จะได้เห็นว่าดีใจแล้วแบบนิ่งขนาดไหน
ฝากผลงานค่ะ ติดตามอะไรที่ไหนมีอะไรใหม่บ้างคะ
ค่ะ ก็ตอนนี้อยู่กับ Small Room นะคะก็
เดี๋ยวหนึ่งธันวาเนี้ยจะปล่อยเพลงใหม่

แล้วก็ตัวเพลงก็จะลงสตรีมมิ่งหมด
แล้วก็สามารถติดตามเพจของ Small Room ได้ด้วยค่ะ
ก็จะมีทุกคนในค่ายอยู่ในนั้น
ตอนนี้ตัดเสื้อผ้าเอง

เออเคยหลุดหลุดไปเต้นอันนึงเหมือนกัน
คนดูเยอะมากเลย เดี๋ยวพี่จะตามไปดู

น้องน่ารักมีความคิดที่ แก่

และที่สำคัญถ้าอยากเห็นหน้าตาพวกเราด้วยนะคะ

วันนี้ มิ้นท์กับน้อง Image

รู้จักตัวตนของ Image เยอะขึ้นมากๆเลยนะคะ

เพื่อจะได้ฟังว่าเฮ้ยมันแง่มุมไหนของน้องกันนะคะ
แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
บ